ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยนยอดขายอันดับหนึ่ง
ไม่ต้องมองหน้ากันใช่สวัสดีครับสวัสดีค่ะจะมองหน้าฉันทำไม
ข่าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ เอาล่ะใส่เกงขาสั้นมาอีกแล้ว
ใช่รู้สึกติดใจเพราะหลายคนบอกให้ใส่มาก็เลยใส่มาเพราะมันสบายดีด้วย
อันนี้ลายเสืออันนี้ลายทหารอันนี้ลายทางแม่วันนี้เรา

เมื่อเช้านี้ไปที่ช่องเจอคุณสรยุทธ์ แกก็ถามเอาใส่ขาสั้นอย่างนั้นแล้วแล้วตอนเย็นจะไปอ่านได้ แกนั่งดูอยู่นะ ค่ะ อ๋อเหรอพี่ยุทธสวัสดี แกน่าจะดู
สองหมื่นห้า ของวันนี้นะ โอ้โห
ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยหกสิบสาม ราย ทางด้านนายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ก็มีการเปิดเผยถึงการพัฒนาแล้วก็คิดค้นสูตรตำรับยาน้ำเชื่อมฟาวิพิราเวียอันนี้เป็นสำหรับเด็กนะคะ
แล้วก็ผู้ที่มีความแบบลำบากในการกลืนยาเม็ดนะคะท่านบอกว่าปัจจุบันนั้นเด็กมีอัตราการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
การใช้ยาต้านไวรัสหากได้ยาเร็วภายในสี่วันหลังจากมีอาการเนี่ยจะลดอาการหนักแล้วก็ลดการเสียชีวิตได้
ซึ่งยารักษาโรคโควิดนั้นจะใช้ในขณะที่มากพอสมควรหากใช้ยาชนิดเม็ดจะทำให้เด็กเนี่ยกลืนยาก
แล้วก็จะมีความซับซ้อนในการแบ่งเม็ดยาค่ะแต่ถ้าหากใช้เป็นยาน้ำเนี่ยก็จะป้อนให้เด็กได้ง่ายขึ้น
พอวันต่อมาโดยตำรับยาน้ำเชื่อมฟาวิพิราเวียเนี่ยเป็นยาน้ำเชื่อมปราศจากน้ำตาล
ลักษณะเป็นยาน้ำใสสีส้มมีรสชาติด้วยนะคะรสลาสเบอรี่
ทางด้านใช่ก็เป็นแบบเป็นยาแบบว่ายานา
หญิงครองขวัญเนียมสอนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารเวชศาสตร์ค่ะ
ท่านก็กล่าวบอกว่าจากการระบาดที่ผ่านมาเนี่ย
มีเคสเด็กติดเชื้อทางเดินหายใจมากขึ้นจริง
โดยเฉพาะเดือนกรกฎาคมยอดขึ้นไป สองถึงสาม เข้านะคะ
อกจากนี้ยังพบว่าสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์นั้น
เคสเด็กก็มีอัตราการติดเชื้อหรือว่าเชื้อลงปอดเพิ่มมากขึ้นด้วย
จากเด็กติดเชื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
แต่ก็ยังสบายใจตรงที่อาการเด็กจะเบากว่าผู้ใหญ่

อย่างไรก็ตามจะเปิดให้ขอยาเนี่ยนะคะ
มีการรับยาได้ในวันที่หกสิงหาคม
ผ่านทางเว็บไซต์คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้หน้าจอนะคะ
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นอันนี้นะคะ
ทั้งนี้สถานพยาบาลอื่นหรือว่าแพทย์นั้นสามารถ
ขอมาทางราชวิทยาลัยได้

สามารถที่จะผลิตยาได้ไม่มากประมาณหนึ่งร้อยรายต่อสัปดาห์
หรือว่า๒๐รายต่อวัน
แล้วก็จะได้ยาภายในหนึ่งวันหลังจากลงทะเบียนกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะจัดยามไม่เกินเวลา๒๐นาฬิกาของทุกวัน
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงของคุณหมอของขวัญกันค่ะ
ทราบว่าหลังจากนี้ค่ะเป็นอาจจะได้รับการตรวจว่าเป็นโควิด
อาการเหล่านี้อาจจะอยู่นานได้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ ในเด็กที่ไม่มีโรคประจำตัว
ถ้าได้รับยาเนี่ยค่ะเบื้องต้นเราแนะนำให้ยาให้ยาเป็นเวลาห้าวัน
ในห้าวันนี้ในวันแรกนะคะยาสองมื้อแรกจะเป็นการโหลดยา
การกินยาปริมาณค่อนข้างมากคือสี่เท่าของปริมาณปกติ
เพื่อให้ระดับยาในเลือดเนี่ยสูงขึ้นเพียงพอที่จะยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัส
หลังจากนั้นในวันต่อมายาจะอย่างที่บอกว่ายาน้ำเนี่ยค่ะจะมีปริมาตร
พอกับยาตำรับยาน้ำเด็กปกติทั่วไป
ภายในสี่วันนี้ค่ะยังจำเป็นต้องมีการติดตามรักษาของแพทย์ผู้จ่ายยา
ให้เหมาะสมตามระบบของในแต่ละที่
อันนี้ก็คือสำหรับยาสำหรับเด็กใช่ไหมแต่อีกสิ่งหนึ่งที่วันนี้ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
เขาพูดถึงนายแพทย์นิธิมหานนท์เนี่ยนะครับเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
พูดถึงอีกหนึ่งอย่างว่าตอนนี้เด็กเป็นคนแพร่ด้วยซ้ำไป
เพราะเด็กไม่รู้ตัวเองว่าติดวันนี้กำลังจะพูดถึงว่าการฉีดชิโนฟาร์ม
ให้กับเด็กนะครับโดยตอนนี้ที่เกี่ยวกับเอกสารจากชิโนฟาร์ม
ก่อนว่าจะรอเอกสารข้อมูลต่างให้ครบถ้วนเมื่อเราเอาเอกสารครบถ้วนปุ๊บ
จากชิโนฟาร์มก็จะต้องยื่นต่อให้ออยในการขึ้นทะเบียนให้บริการฉีดในกลุ่มเด็ก
เขาบอกว่าน่าจะใช้เวลาอีกไม่นานครับเพราะฉีดได้ขยายข้อบ่งบอกอายุดังกล่าวแล้วล่ะ
รอเอกสารครบก็น่าจะสามารถทำได้เร็วๆนี้คือถ้ามีคนหนึ่งคนใดนะครับไม่ได้ไม่ไปไปไม่รอด
คือเอาง่ายคือเด็กตอนนี้กลายเป็นภาหะ เด็กเป็นภาหะกลับมาแพร่ให้พ่อให้แม่
เด็กจะแปลกฮะแม้จะลงปอดหรือเด็กมีอาการน้อยอย่างที่เมื่อกี้เมย์พูดไปแล้ว
เด็กเนี่ยจะมีอาการน้อยไม่ได้รับเชื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเด็กได้รับเชื้อปุ๊บ
เด็กจะเป็นผู้แพร่เชื้อต่อได้ไงอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเด็กเด็กเด็กน้อยอะ
ก็จำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนเหมือนกันนะณวันนี้เด็กก็ต้องฉีดวัคซีนด้วยกัน
ปัจจุบันเนี่ยวัคซีนบางชนิดเนี่ยเริ่มศึกษาตั้งแต่เด็กสามเดือนด้วยซ้ำไป
เด็กสามเดือนก็เริ่มศึกษากันแล้วนะฮะจึงเพราะฉะนั้นในประเทศไทยของเราเนี่ยก็พยายามที่จะเร่ง
เรื่องการขยายกลุ่มที่จะฉีดวัคซีนโดยการศึกษาจะค่อยลดอายุลงไปเรื่อย
พบว่าจากการศึกษาล่าสุดนะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ไปจนถึง สาม เดือนแล้วฮะ
สามเดือนก็น่าจะมีการศึกษาเรื่องการฉีดวัคซีนกันแล้ว
แล้วก็เด็กเนี่ยการฉีดวัคซีนเนี่ยยากกว่าผู้ใหญ่แต่ในที่สุดแล้วก็ต้องได้วัคซีนเหมือนกันหมด
สิ่งที่เขาศึกษากันจริงๆคือเด็กต่ำกว่าสิบสอง เด็กต่ำกว่าสิบสองตอนนี้ศึกษาไปถึงสามเดือนด้วยซ้ำไปว่าเราจะเตรียมกันยังไงที่จะฉีดวัคซีนให้กับเด็ก
แต่จริงๆแล้วมีเรื่องของอาจารย์หมอธีรวัฒน์เหมจุฑาหรือหมอดื้อเนี่ยนะครับแกก็ออกมาแนะนะฮะบอกว่าวัคซีนมีน้อยเนี่ยนะครับจริงๆแล้วควรจะฉีดแบบเข้าชั้นผิวหนังเพียงพอทั้งประเทศ
อ่าอันนี้คือแกออกมาพูดนะฮะคืออาจารย์หมอธีรวัตรเหมจุธานะครับแนะวัคซีนนั้นมีน้อยนะครับฉีดแบบเข้าชั้นผิวหนังเพียงพอทั้งประเทศ
วันที่ ห้า สิงหาคมนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑานะครับผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก
แนะแนวทางนะครับการฉีดวัคซีนโควิด ความว่ามีวัคซีนน้อยฉีดแบบเข้าชั้นผิวหนังเพียงพอทั้งประเทศนะฮะสถานการณ์การขาดแคลนวัคซีนอย่างหนักเนี่ยนะกระจายไปก็เรียกว่าทั่วทีเดียวนะครับอีกทั้งยังคงต้องฉีดบูสต์เพิ่มอีกเข็มหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่เสี่ยงสูงเนี่ยนะครับการฉีดเข้าชั้นผิวหนังนะครับเริ่ม

ประชุมล่าสุดในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับยังเป็นที่รับรองจนถึงปัจจุบันโดยได้ผลเท่ากันนะฮะทั้งการกระตุ้นภูมิและก็ประสิทธิภาพในการป้องกันโรคด้วยนะครับ กลไกในการออกฤทธิ์ของการฉีดเข้าใต้ผิวหนังของวัคซีนพิษสุนัขบ้านะครับซึ่งเป็นเชื้อตายเนี่ยก็จะผ่านกลไกที่เรียกว่า

นิดเดียวอะ สะกิดก็ไปชั้นผิวหนังเลยอย่างนั้นเลยอืม ก็เขาบอกว่ามันจะมีภูมิเลยมันก็จะมีภูมิขึ้นเหมือนกัน แล้วมันจะช่วยมีภูมิไหม เมื่อวานนี้ฉันถามหมอเออตัวเองก็คุยกับกัญชัยจบปุ๊บก็หน่อยว่าเอ๊ะภูมิฉันขึ้นสองร้อยกว่าแล้วมันจะยังไงต่อหมอมันไม่มีอะไรที่บอกได้ว่าภูมิอะเท่าขึ้นเท่า

เอกชนแห่งหนึ่ง ที่เดียวกับหนูป่ะอันเนี้ย

แต่พอไปตรวจของที่จุฬาเนี่ยนะครับ
ผลออกมาเนี่ยได้ยี่สิบสองจุดนิด

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไปว่า
มันอยู่ที่ตัวเครื่องหรือตัวน้ำยาด้วย

แต่ก็อย่างน้อยก็ไปเช็คสิ่งที่เช็คนี่ก็คือ
เช็คเพื่อว่าเรามีภูมิหรือเปล่าถูกต้องไหมล่ะ
บางคนฉีดไม่มีภูมิมันก็
แต่ก็วันนี้ได้ข่าวมาบอกว่าโอเคละจาก
ถ้าสมมุติสักแปดร้อยกว่าคุณมีสิทธิ์

มานานมากมากแล้วนะฮะเอ่อ
ก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เขาบอกว่าเป็นประธานกรรมการประชุมป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหาการเผยแพร่ข้อมูลเท็จทางสื่อสังคมออนไลน์
เดินทางไปตรวจเยี่ยมแล้วก็มอบนโยบายปฏิบัติงานของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
เขาก็ติดตามดำเนินการครับต่อมาก็ได้จัดการตั้งศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
ประจำกระทรวงเนี่ยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำ
มากขึ้นคือหลังจากเนี้ยเขาเอาจริงแล้วสำหรับเฟคนิวส์ทั้งหมด
นะครับเขาบอกว่าตอนนี้รองนายกมากำชับว่าให้มีการพิจารณากำหนด
ให้มีศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมระดับจังหวัด ทุกจังหวัด มันไม่ใช่ส่วนกลางแล้ว
ตอนแรกที่เราเข้าใจเนี่ยคืออาจจะเป็นแขกกระทรวงถูกต้องไหมฮะ
ครับแล้วก็ดูให้กศธชดูแต่ตอนนี้ให้ทุกจังหวัดมีศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมระดับจังหวัดแล้ว
นะครับเพื่ออะไรเพื่อครอบคลุมการดำเนินงานทุกภาคส่วน
ขณะเดียวกันเนี่ยหากเกิดความเสียหายจากข่าวปลอมนั้น
ก็ต้องมีการดำเนินคดีต่อผู้กระทำความผิดให้ถึงที่สุดอืมทั้งนี้
คณะกรรมการก็ยังได้ทราบผลการดำเนินงานครับซึ่งมีความคืบหน้าในภาพรวมอย่างน่าพอใจ
การประชุมครั้งนี้ยังได้เห็นชอบให้มีคณะทำงาน
เพื่อตรวจสอบข้อมูลข่าวปลอมที่ชัดเจน
พร้อมทั้งสามารถยืนยันตัวบุคคลเป็นต้นต่อของการกระทำผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะ
เพื่อดำเนินคดีอย่างกฎหมายเนี่ยอย่างเด็ดขาด
เขาว่าอย่างนั้นคือต่อไปนี้คือจะเล่นแบบอย่างเด็ดขาดเลย
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยเขากำชับครับ

ให้เร่งรัดขับเคลื่อนการทำงาน
ทันต่อสถานการณ์แล้วก็บังคับใช้กฎหมายจริงจัง
เพราะตอนนี้มันมีจบกฎหมายมาแล้วถูกต้องไหมครับ

เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนสับสน
แล้วก็มีให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อของผู้ไม่หวังดีฮะ
อันนี้มีคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาบอกว่า
หน่วยที่มีการทดสอบจะมีอยู่สองอย่าง

ต้องกลับไปดูในในอีเมลที่ทางโรงพยาบาลส่งมา เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดู
ว่าของพี่เป็นหน่วยอะไรกันนะคะ

ของพี่อันนี้อันนี้ของจุฬาของพี่

ถ้าสมมุติว่าคนที่เป็นก็ขึ้นอยู่แล้วอันนี้ เป็นโควิดนะแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง
อันนี้คือของ เดี๋ยวนะไม่ใช่เว้ย มีมีคนทางบ้านบอกว่าอยากดูด้วย
คนข้างล่างบอกว่ามีให้ให้หนูดูด้วยได้ไหม ให้ดู
ไม่ให้ดูเขาห้ามดูไม่ใช่เหรอเอกสารทางการแพทย์
เป็นเอกสารทางการแพทย์ของแต่ละคนไปอืมสองร้อยแปดสิบห้าน้อยเหรอ
ก็น้อยจริงแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นภูมิที่ สู้โควิดได้
ก็คือมีภูมิ แต่ถ้าเกิดว่าเขาจะเขาจะแบ่งมาเลยว่าในระดับเท่าไหร่วะ
สองร้อยเจ็ดสิบห้าไม่ใช่แปด เอ่อถ้าเกิดว่าต่ำกว่าห้าสิบนะ ถ้าต่ำ กว่าห้า สิบเนี่ยใช่ ใช่เขาจะเขียน
ถือว่าก็เหมือนกับบูมถือว่าน้อยมากใน การที่จะสู้ ที่จะสู้กับโควิด ไม่มีเลยดีกว่า
แต่ถ้าเกิดว่าตั้งแต่ห้าสิบขึ้นไปจนถึงประมาณสาม สามร้อยใช่ไหมถือว่า
สู้กับโควิดได้อยู่สามร้อยขึ้นไปจนถึงพันเท่าไหร่หลักพันอะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกัน สูงแต่ถ้าเกิดตั้งแต่หลักพัน สูง
ไปถึงหลักหมื่นสูงมาก ก็คือสมมติแบ่งเกรด A B C D ใช่ไหมฮะ
ของพี่ของมดดำเนี่ยจะไปอยู่ในเกรด แล้วทำยังไงภูมิมันถึงจะขึ้นล่ะหนู
หนูไม่รู้เลยว่ามันยังไงคือแต่ละคนไม่เหมือนกันนะพี่
ก็ฉันก็ฉีดครบหมดแล้วอะ เดี๋ยวก่อนนะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาจะมีการตรวจอีกแบบหนึ่งนะ ร่างกายด้วยไหม
ซึ่งมันไม่ได้เป็นการตรวจแบบแพร่หลายอันนี้คือเป็นการตรวจแบบเฉพาะโรงพยาบาลที่แบบว่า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
แต่ต้องบอกอย่างนี้นะคือไม่ใช่มานั่งฟังเราเมาส์หรือพูดกันแบบนี้
แล้วคนที่นั่งอยู่แล้วแบบเอ้าฉันไม่ไปฉีดแล้วถ้าอย่างนั้นไม่ได้นะ
ต้องฉีด คุณต้องไปฉีดนะ
ยังไงคุณก็ต้องฉีดผมบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ธรรมดานะฮะ
ยังไงเนี่ยคุณได้ล่มอันเล็กมาตอนนี้ ก็ยังดีกว่าที่คุณไม่ได้ถืออะไรไว้เลยในมือ
ถึงเมื่อกี้ถึง แล้ววันหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปหาร่มใหญ่มากาง เอาอย่างนี้ละกันเอาง่ายๆ
วันนี้มีร่มคันเล็กแค่บังหัวได้แค่นี้ก็เปียกฝนไหมเปียก แต่มันก็ยังบังหัวได้
แล้ววันหนึ่งค่อยไปหาร่มที่มันใหญ่กันทั้งตัวเนาะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ฉีดเลยก็เหมือนคุณไม่มีร่มเลยอะ
เต็มหัวหมดอะฝนตกใส่อะ ภูมิคุ้มกันหมู่เราต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะกว่าจะได้มีภูมิคุ้มกันหมู่
ยังไงจำเป็นต้องไปฉีดนะครับในระหว่างนี้ก็มีก็อ่าน
ใช่ไง เดี๋ยวก่อนใจเย็นเย็นใจเย็น จะหาร่มยังไงมา
คือถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสไปฉีด
ก็ฉีด ไปฉีดซะแต่ถ้าเกิดยังตอนนี้ในอยู่ในช่วงของการที่ยังไม่มีวัคซีนเนี่ย

แต่ก็เอาจริงคือทุกคนประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่แบบว่า
อยากฉีดวัคซีนกันทั้งประเทศแล้วนะตอนนี้ณตอนนี้
ใครที่ลงทะเบียนไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย
ต่อมาวันนี้ค่ะวันที่ห้าสิงหาคมเนี่ยตั้งแต่เวลาสิบสองนาฬิกา
เขาจะมีการอัปเดตค่ะว่าใครที่เคยลงทะเบียนเอาไว้

กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะที่เคยลงทะเบียนไว้แล้วถูกเลื่อน

ให้ไปฉีดวันที่เจ็ดถึงสิบสิงหาคม

ใครที่เคยลงทะเบียนไว้ได้วันที่หนึ่งกับวันที่สองกรกฎาคม
คุณไปฉีดได้วันเสาร์ที่เจ็ดสิงหาคมนี้นะคะ
ถึงสี่ กรกฎาคมที่ลงทะเบียนเอาไว้
เขาจะเลื่อนมาให้คุณไปฉีดวันอาทิตย์นี้นะคะแปดสิงหาคม
วันจันทร์กับวันอังคารที่ห้ากับหกกรกฎาคม

ไปวันที่เก้าสิงหาคมวันจันทร์นะคะ
แล้วก็ใครที่ลงทะเบียน เจ็ดถึงแปด กรกฎาคม
มาได้ฉีดแล้วคือวันที่สิบสิงหาคม
คิวฉีดใหม่มาแล้วนะคะสำหรับกลุ่มนี้

แล้วยังรู้สึกว่ากลัวไม่กล้าไปฉีดอย่างนี้นะฮะ

คืออย่าไปกังวลใจนะเชื่อผมไปฉีดจริง
คืออย่างน้อยอย่างที่ผมบอกไป

ถ้าเกิดมันจะยังไม่ได้จะดีสักเท่าไห

ไม่พี่ยังไงทุกคนอยากฉีดหมดแหละ

เพราะบางทีแบบมีข่าวไม่ต้องกังวลใจไปฉีด

เพราะว่าวินาทีนี้ถ้ามีโอกาสฉีดได้ฉีดไปก่อนเถอะ

เอางี้ผมอาจจะพูดดูรุนแรงไปสักนิดนึงนะ

วันละเท่าไหร่สองหมื่นตายเท่าไหร่ร้อยหกสิบกว่าคน

พูดง่ายถ้าจะเสียชีวิตเขาก็เป็นชีวิตชีวิตหนึ่งนะ
เสียชีวิตเนี่ยตอนนี้เราก็ไม่ได้เจอตัวเลขถึงขึ้นหลักสิบนะ อ๋อเหรอถ้าฉีดวัคซีนแล้ว
หมายความว่าการฉีดวัคซีนวันหนึ่งคุณเคยเห็นคนฉีดวัคซีนวันหนึ่งแล้วตายเป็นสิบคนไหม
อืมแล้วคุณเคยเห็นโควิดที่วันนี้เนี่ยติดโควิดแล้วตายมันเป็นร้อยไหม อะ เป็น
คุณคิดแค่นี้ เพราะฉะนั้นคุณควรจะฉีดวัคซีนหรือคุณจะรอให้เป็นโควิด อืม อืม
ถ้าเป็นโควิดโอกาสเสี่ยงมีมากกว่า แต่ถ้าฉีดวัคซีนแล้วจะต้องตายเพราะการฉีดวัคซีน
ถามว่ามีโอกาสไหมมีแต่มันก็น้อย เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัว นะลองไปไปฉีดเถอะนะ ค่ะถ้า
ยังไงก็ต้องฉีดอะวินาที ยังไงก็ต้องฉีด
ยังไงก็ต้องฉีดเพราะว่ามันไม่ปกติจริง
นะแต่ว่ายังไงในช่วงนี้ถ้ายังไม่มีให้ฉีดนะก็ดูแลตัวเองไปก่อนนะครับ
แล้วก็หน้ากากอนามัยเนี่ยใส่ให้ถูกวิธีนะฮะแนบนะครับแนบ
ตรงนี้ดึงมาให้ติดนี้ให้แนบหมดนะครับแล้วที่สำคัญที่สุด
เวลาใช้หน้ากากอนามัยห้ามเอาแอลกอฮอล์พวกนี้
ฉีดใส่หน้ากากอนามัยนะเหมือนกับฉันใช้แล้วทำความสะอาด
เอาไปฉีดเสื่อมทันทีนะหน้ากากอนามัยอะ
คุณลองดูได้คุณเอาหน้ากากอนามัยที่เป็นแผ่นเหมือนกับ
ที่เขาคุณใช้กันอยู่เนี่ยชื่อแผ่นแผ่นเนี่ยนะฮะ
คุณลองเอาไปเอาน้ำเนี่ยใส่ลงไป นะมันจะไม่รั่วออกมา
แต่เมื่อไหร่ที่คุณเอาแอลกอฮอลเนี่ยพ่นใส่ปุ๊บนะ
สักแป๊บนึงเอาน้ำใส่ดิมันรั่วเลย คือลองดูนะ อืม
เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามันเสื่อมเหมือนอย่าทำนะอย่าเอาแอลกอฮอล์ไปฉีด
คือถ้าใช้แล้วทิ้งไปซะนะครับแล้วก็หาอันใหม่มาใส่
หรือหน้ากากผ้าก็ได้หน้ากากผ้าก็คือซักไป
อันนั้นแอลกอฮอลก็ฉีดได้ไม่เป็นไรอันนั้นหน้ากากผ้านะครับ
แต่ว่าไอ้กรณีของหน้ากากอนามัยอย่าอย่าอย่าไปพ่นแอลกอฮอล์
แล้วก็แม่ค้าแม่ขายที่อยู่ในตลาดเข้าใจทุกคนต้องขายของอยู่แล้ว
ใส่ถุงมือยางแล้วล้างด้วย บางคนใส่ถุงมือยางแล้วก็ฉันก็ไม่ล้างทั้งวัน
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะเพราะว่าบางทีเนี่ย
คุณไปสัมผัสจากคนนู้นมาติดให้คนนี้อะไรอย่างนี้

อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มันต้องช่วยเหลือกันเองละ
อืมต้องดูแลตัวเองก่อนละตอนนี้นะฮะเอาชีวิตไว้ก่อน นะ
ไปช่วงหน้าค่ะลูกสาวเจอพ่อที่พัดพรากยี่สิบปีจากติ๊กต๊อกค่ะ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
ปีเจอกันจากติ๊กต๊อก โอเคเดี๋ยวกลับมาครับ
ต๊อกยี่สิบปีน่ะพี่หนุ่ม แล้วผมเหรอ หนุ่มสิ
หนูก็อุตส่าห์ แล้วก็ทำไมนั่งนิ่งล่ะ คิดว่าใครล่ะ

ก็หลังกลายเป็นคนเร่ร่อนกลับสู่อ้อมอกกันนะครับ
คือในโลกออนไลน์เนี่ยเขาปลื้มปริ่มกันนะฮะ

ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าที่ตลาดธานินจังหวัดเชียงใหม่
โพสต์คลิปเรื่องราวของคุณลุงเร่ร่อนคนหนึ่งครับ

เวลาเจอเนี่ยจะเอาหน้ากากอนามัยแล้วก็อาหารให้คุณลุงคนนี้เสมอครับ
ต่อมากลับเกิดปฏิหารครับ
เมื่อลูกสาวของคุณลุงนั้นติดต่อมา
เพราะจำได้ว่านี่คือพ่อของเธอที่พลัดพลากไปแล้วกว่ายี่สิบปี
โดยเจ้าของคลิปก็เล่าเพิ่มเติมนะครับว่า
คุณลุงคนนี้ครับชื่อว่าคุณลุงบุญยืนดวงเทียน

ซึ่งตนเองเนี่ยได้วีดีโอคอลนะครับ
ให้ลุงนั้นคุยกับลูกสาวแท้ต่างคนต่างจำกันได้
ใบหน้าของลุงเนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับ

แล้วลูกสาวเนี่ยได้นัดว่าจะมารับวันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมานะครับ
กระทั่งถึงวันที่รอคอยลูกสาวเดินทางมารับคุณลุงตามสัญญานะครับ
ทั้งคู่พอเจอกันแววตาแห่งความสุขมันเกิดขึ้นทันทีแล้วฮะ
ซึ่งเรื่องราวของคุณลุงเนี่ยสร้างความประทับใจนะครับ

ก็คือคุณลุง บุญ ยืน แล้วที่ดีใจไปกว่านั้น
คนนี้เขาเอาไปให้ตลอดเนี่ยนะครับ
โลกออนไลน์เนอะทำให้แบบว่าคนที่ไม่เจอกันก็เจอกันจากตรงนี้ได้
หรือมันก็ทำให้โป๊ะแตกได้หลายเคสเคสอันเหมือนกันเนาะ
นะครับเมื่อกี้ผมแอบเข้าไปดูในทวิตเตอร์หน่อยนึง
มีคนถามผมมาเรื่องของมสามสาม
ก็คือเขาแจกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

แต่ตอนนี้ข้อแม้ของเขาคือสิบจังหวัดสีแดงนะ

คือตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นยี่สิบเก้าจังหวัดถูกไหมฮะ
คือครั้งแรกภาครัฐประกาศมาสิบ
แล้วก็ประกาศสามแล้วก็ประกาศสิบหก

ตอนนี้เขาจ่ายสิบก่อนนะฮะจ่ายสิบก่อน
แล้วสามเนี่ยกำลังจะตามมาเร็วนี้นะครับ

เดี๋ยวจะมีการดันเข้าไปแล้วก็จะกลับออกมานะครับ
ก็คือเท่ากับว่าอีกสิบหกจังหวัด
ที่เพิ่งประกาศออกมาเนี่ยจะได้หนึ่งเดือนนะครับ

แต่จังหวัดที่ถูกประกาศออกมาก่อนหน้านี้แล้วสิบสามจังหวัดเนี่ยก็เท่ากับจะได้สองเดือน สองเดือน
เพราะโดนเพราะหนึ่งอันแรกไปแล้วแล้วก็จะมีอีกหนึ่งที่จะตามมานะครับ
ทีนี้วิธีการก็คือคุณเอาบัตรประชาชนเนี่ยไปผูกพร้อมเพลย์ไว้เลย

ต้องไปทำไว้เลยนะฮะคือบางคนบอกว่าเอ๊ะเอาเงินที่ไหนทำไมเงินยังไม่ได้
คุณไปลงพร้อมเพย์ไปสมัครพร้อมเพย์เอาบัตรประชาชนกันไปลงเลย

มีคุณผู้ชมบางท่านบอกว่ายังไม่ได้ใช่ไหม

คือต้องเขาจะจ่ายในพร้อมเพลย์นะครับก็คือวันหนึ่งเนี่ยได้หนึ่งล้านบัญชี

นะฮะวันหนึ่งในหนึ่งล้านบัญชีนะครับ
ส่วนมาตราสามสิบเก้านะฮะมาตราสามสิบเก้าคืออะไรก็คือคนที่
เคยทำงานอยู่แล้วก็ออกมาแต่รักษาสิทธิ์ของตนเอาไว้โดยการที่มีการ
เอ่อจ่ายนะฮะตัวประกันเอ่อ

ประกันสังคมเนี่ยอยู่นะฮะก็คือเป็นผู้ประกันตนเหมือนกันนะครับแต่เป็นมาตราสามสิบเก้าอันนี้ได้ ห้าพัน บาท

อันนี้ได้พันห้าพันบาทนะครับแล้วก็มาตราสี่สิบนะฮะก็สำหรับคนที่เป็นแรงงานนอกระบบนะฮะ
แต่ว่าได้มีการประกันตนเองนะฮะกับทางกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นคนขับแท็กซี่คนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างแม่ค้าพ่อขายนะฮะเป็นเกษตรกรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ก็สามารถที่จะรับเงินได้ ห้าพัน บาทเหมือนกันแต่ต้องเป็นคนที่ จ่ายประกันตนนะ

ให้กับทางกระทรวงแรงงานเขาแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการเปิดไปแล้วจนถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา อืม

สำหรับคนที่อยากจะไปลงนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย

ปิดไปแล้วแต่เดี๋ยวกำลังจะเปิดใหม่แต่อันนี้เขาจะจ่ายให้เฉพาะ จังหวัดสีแดงนะ
แต่ สำหรับคนที่เป็นแรงงานนอกระบบอะก็ แนะนำว่าจริงๆแล้วถ้าจะสมัครก็ได้นะมันมีตั้งแต่เจ็ดสิบบาทเนี่ยร้อยหนึ่งแล้วก็สามร้อย

ก็ผมว่ามันก็มันก็เราไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไงเราไม่รู้ว่าต่อไป

ว่าเขาประกาศล็อกจังหวัดอื่นเพิ่มขึ้นมาหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยอย่างน้อยก็จะได้มีเงิน
แต่อันนี้ต้องอยู่ในเกณฑ์เก้าอาชีพด้วยไหมพี่ เฉพาะ อาชีพ ไหมหรือ ว่าอันนี้คือผู้ประกันตนอันนี้พูดถึงสี่สิบเนาะถ้า มสาม สามอะ ต้องอยู่ ในเก้าอาชีพที่เขาระบุเอาไว้ตั้งแต่แรก เอ่อ ไม่อันอันอันนี้เป็นสี่สิบอันนี้สี่สิบ แต่สามสามต้องอยู่เก้า อาชีพ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าโอเคเอาง่ายถ้าสมมุติบริษัทของคุณยังเปิดอยู่อะยังเปิดดำเนินการอยู่คุณก็จะได้แค่สองพันห้า
แต่ถ้าสมมุติคุณบริษัทปิดปิดตัวไปแล้วมันจะได้สองต่อนะมันจะได้สองพันห้าอันหนึ่งแล้วก็ห้าพันอันหนึ่งนั่นแหละ

บางคนไม่ทราบว่าเอ๊ะทำไมเงินยังไม่เข้าก็เลยมาบอกให้ฟัง นี่

นี่มีพี่ที่ทำกิจการอยู่ในนี้แล้วก็เข้าข่ายเขาก็มีส่งมาบอกนะ
เขาลงเป็นมสามสามเหมือนกันยังไม่ได้เหมือนกัน

อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าอย่างที่พี่หนุ่มบอกไปว่าวันหนึ่งเขาก็มีกำหนดเนาะว่า
ว่ากี่สิทธิ์ก่อนนี้เนาะ
สมมุติเราไม่ผูกมันก็เท่ากับสิทธิ์นี้ก็ไปเป็นของคนอื่นเขาด้วยไง

นะฮะก็คือเขาจะมีเงินให้สำหรับ

พันบาท อืม แต่ไม่เกินยี่สิบคนใช่ไหมไม่เกินสองร้อยคน

เอ้าจำเรื่องคนไปเก็บเห็ดที่ลาวจนทำให้เกิดกระแสว่าอุ้ยเดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันดีกว่า
ตอนนั้นโอ้โห เรื่องเก็บก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากเราว่าเขาฉีดจอห์นสันแอนจอห์นสันให้จริงหรือเปล่านะฮะ
ก็ยังไม่มีใครมาบอกว่าจริงหรือไม่จริงณตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตอบได้
เพราะว่ารายการทางประเทศลาวเขาก็บอกยังไม่ได้ฉีด ที่รายการของประเทศลาวเองอะนะเขาบอกไม่ได้ฉีด
แต่ในเอกสารของไทยเนี่ยก็มีการระบุว่าได้ฉีดแล้วก็เลยมีการสับสนกันเหมือนกันแล้วก็ยังไม่ได้รับคำตอบ
เพราะฉะนั้นคนที่จะตอบได้ที่สุดคือวันที่เขากลับมาแล้วเพราะเขาต้องโดนกักตัวสิบสี่วันที่นู่นก่อน
ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเห็ดของเขาเนื่องจากอากาศชื้นแล้วเห็ดมันก็จะขึ้นเยอะพอสมควรนะครับ
ที่ช่องบักทีซึ่งเป็นช่องทางธรรมชาติอยู่ระหว่างบ้านห้วยวังลมกับบ้านทุ่งกว้างเมืองโพนทองแขวงจำปาสักนู่นน่ะ
ก่อนถูกย้ายเข้าศูนย์กักตัวเพื่อสังเกตอาการโควิดสิบเก้าครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายสลิดวิทูลนะฮะเปิดเผยว่าคนไทยทั้งเจ็ดยังอยู่ระหว่างการกักตัว
คือไปถึงลาวคุณเป็นใครก็แล้วแต่เขาจับกักตัวหมดเลยสิบสี่วันตามมาตรการของทางการลาว
แล้วก็ได้มีการตรวจหาโควิดซึ่งทุกคนผลเป็นลบหมดทุกคนนะฮะ
ส่วนเรื่องการนำตัวกลับไปนะก็มีการส่งหนังสือไปแล้ว
คาดว่าจะอยู่ในแนวทางของคณะกรรมการเฉพาะกิจที่ดูแลโควิดที่สปลาว
ส่วนเรื่องขวัญและกำลังใจของทั้งเจ็ดคน
เพียงแต่เขาบอกเขาอยากกลับบ้านแล้ววันนี้ทั้งเจ็ดคนก็อยากกลับบ้านแล้วจริง
เพราะตอนแรกโอ้โหพูดถึงขนาดว่าเขาได้ฉีดไฟเซอร์เลยด้วยซ้ำไป
เขาบอกอย่างนี้ทางการไทยได้มีหนังสือไปขอโทษทางการลาวกรณีที่มีการเข้าใจคาดเคลื่อนไม่ตรงกัน
ซึ่งทางปปลาวเองก็เข้าใจครับขณะเดียวกันก็มีการให้เร่งรัดส่งตัวคนไทยเนี่ยกลับหลังจากที่ทางการลาวดำเนินการทางกฎหมายแล้ว
ระยะเวลาคาดว่าน่าจะสิบสี่วันสิบสี่วันหลังจากที่ถูกควบคุมตัว
ตัวแทนชาวบ้านครับที่ประสานกับญาติที่ศูนย์กักตัวสังเกตอาการเมืองประทุมพรกล่าวว่า
เจ้าหน้าที่ของทางการทูตลาวเนี่ยนะแล้วก็ทางการทูตไทยเนี่ยได้เข้าไปเยี่ยมทั้งเจ็ดคน
ก็บอกว่าเรื่องข่าววัคซีนเบื้องต้นเขาบอกเป็นข่าวปลอมอยู่
เพราะว่าทางการลาวก็ออกมาปฏิเสธเหมือนกัน
ก็ต้องรอเขากลับมาทั้งสิบสี่คนแล้วเขาจะตอบว่าเขาได้ฉีดหรือเปล่า

นี่มีคนส่งมาบอกค่ะบอกว่าเขาทางทางกระทรวงการ
เขามีการแจงรายละเอียดเรื่องของการโอนเงินให้กับผู้ประกันตน
เพื่อช่วยให้หน่วยปฏิบัติตอบคำถามผู้ประกันตนถูก
คือวันที่สี่สิงหาคมเขาโอนให้ตามเลขบัตรประชาชนนะคะ
มันจะมีล็อตเลขบัตรประชาชนอยู่
อย่างวันที่สี่ก็จะเป็นเลขบัตรประชาชนที่ขึ้นต้นด้วยหนึ่งศูนย์สองสี่สองศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองเก้าเจ็ดหนึ่ง
ไปจนถึง หนึ่ง หก สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะคะ
ส่วนวันที่ห้าสิงหาคมก็จะโอนเงินให้บัตรประชาชนที่เป็นเลขหนึ่งหก
แล้ววันที่หกสิงหาก็จะมีบัตรประชาชนเลขต่อไปอีกอีกล็อตหนึ่ง
ก็คือแต่ละวันก็จะมีแต่ละล็อตกันไปอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะต้องลองดูสักนิดนึงว่าเลขบัตรประชาชนเราอยู่ในกรุ๊ปวันไหน
ที่จะมีการโอนเงินเข้ามาให้ด้วยนะคะ
ตามนั้นอีกเรื่องหนึ่งพยาบาลท่านหนึ่ง
เขามีการแบบว่าฉีดไฟเซอร์ใกล้หมดอายุให้กับครอบครัว
บอกว่าทำใจไม่ได้จริงทิ้งไม่ลงสุดท้ายโดนไล่ออก
แต่เรื่องนี้อยู่ที่ออสเตรเลียค่ะ
ก็เป็นอดีตพยาบาลชาวออสเตรเลียนะคะวัยสามสิบเจ็ดปี
เคิร์สเตนปีเตอร์สันค่ะถูกไล่ออกจากงาน
หลังจากฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่ใกล้หมดอายุให้กับคนในครอบครัว
เนื่องจากว่าเสียดายแล้วก็ไม่อยากทิ้งขยะให้เสียของ
โดยนางเคิร์สเตนนะคะก็ทำงานเป็นพยาบาลมา สี่สิบ ปีก่อนจะเกษียณอายุ
แล้วก็ได้ทำงานให้กับสำนักงานสาธารณสุขท้องถิ่นที่ซิดนี่
ซึ่งเธอนั้นได้ช่วยฉีดวัคซีนโควิดมาแล้วหลายร้อยเข็ม
ก็ตามบ้านพักคนชราแล้วก็ผู้ดูแลผู้พิการในซิดนี่ด้วยนะคะ
สำหรับวัคซีนไฟเซอร์บรรจุมาในแพ็คแบบห้าขวด
ต้องรักษาในอุณหภูมิที่เหมาะสม
และเมื่อเปิดบรรจุพันธุ์แล้วเนี่ยอายุของวัคซีนจะอยู่ได้เพียงไม่กี่ชั่วโมง

หากเปิดแล้วแต่ใช้ไม่ได้ก็ต้องทิ้งไม่สามารถนำกลับไปแบบเข้าตู้แช่ได้อีก
ซึ่งเธอเคยจำใจทิ้งไปแล้วสามขวดค่ะ

เคิร์สเตนเนี่ยทำหน้าที่ฉีดวัคซีนตามปกติแต่มันเหลืออยู่สามขวด

เธอก็เลยตัดสินใจโทรไปเรียกลูกสาวแล้วก็หลานอีกสองคนเนี่ย
ให้มาฉีดอย่างด่วนเลยก่อนจะหมดอายุ
ซึ่งพอหัวหน้ารับทราบเธอก็ถูกยกเลิกสัญญา

มีการรายงานบอกว่าจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าในขณะนี้
ทุกขวดนั้นมีค่ามาก
แล้วก็จำเป็นต้องสัญหาวัคซีนมาให้ได้มากที่สุด
ซึ่งในแง่ของกฎหมายนั้นไม่สามารถตอบได้จริง
ว่ากรณีของเคิร์สเตนใช่มีความผิดหรือไม่
แต่การโยนวัคซีนไฟเซอร์ทิ้งไปเฉย
มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะคะ
อดีตพยาบาลสาวชาวออสเตรเลียวัยหกสิบเจ็ดปีท่านบอกเอาไว้แบบนี้
นะครับก็ในระหว่างที่คุณรถเมย์อ่านไปเนี่ยนะ

ก็มีน้องก็ถามว่าเขายังโอนเข้าเป๋าตังค์ใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
หามาให้เลยเผื่อใครอยู่กระทรวงแรงงานทราบนะครับ
คุณหนูแดงกับหมูน้อยเห็นผมหงอกพี่หนุ่มหรือเปล่า
โอ้โหกล้องละเอียดมาก
มึงก็ไม่ต้องซูมกูใกล้สักขนาดนั้นก็ได้

ไม่ใช่จรอย่างเดียวตรงนี้นี่ก็งอก
เนี่ยงอก เนี่ยงอกงอกงอก

แล้วคือถามว่าทำเองได้ไหมก็ทำได้แหละ

แต่แต่ว่ามันไม่รู้จะไปหาซื้อไอ้ที่ใส่สีที่ไหน

เดี๋ยวนี้มีแบบสะดวกที่เป็นแบบสระผมเลยพี่ใช้เวลาแป๊บเดียวสามนาทีถึงห้านาทีแล้วก็ล้างออกเลย

ไม่เป็นไรเอาเอาปิดปิดหงอกไม่เป็นไรหรอกงอกบ้างก็ได้
ใช่ ดู ภูมิฐาน นะคนเรามันจะ ไป
มันจะไปหลบอะไรชีวิตก็แก่แล้วก็ต้องให้เห็นว่ามันหงอกอะหงอก

ยังโชคดีนะแค่งอกนะแต่ผมไม่ร่วงไม่เป็นไรเพราะยังใช้ไลโอ

เห็น ฮะ

ไม่ใช่มันไม่ใช่กะด้านมาก

ทีมงานมันแค่อุทานออกมาอุ๊ยด้านมากหรืออะไรลูก
แหมพี่หนุ่มแปลว่ากล้ามาก
มันพูดมาด้านแต่เราไปฟังเป็นก้าน
ก็จริงหงอเป็นไรแต่อย่าให้ผมล่วงกันแล้วกัน

ยาทิพย์ยาทิพย์เผยภาพอันตราสาวลูกสาวน้อง

มีน้องวราส่งมาถามในทวิตเตอร์บอกมสามเก้าเนี่ย
ก็คือไม่ได้ทุกคนใช่ไหมคะแม้ว่าจะออกจากงานแล้ว
งานที่เคยทำไม่เข้าข่ายเก้ากิจการค่ะอะไรอย่างเงี้ยเป็นพื้นที่สีแดงนะคะ

ถ้าสามเก้าคุณได้อยู่แล้วห้าพันสี่สิบก็ได้อยู่แล้วห้าพัน
แต่คุณถ้าเกิดคุณส่งประกันตนอยู่แล้วนะก็คือได้นะครับ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเก้ากิจการเก้ากิจการเฉพาะเป็น
สามสาม แต่ถ้าสามศูนย์มันไม่เกี่ยวทุกคน สามเก้า สามเก้า สี่ศูนย์
เนี่ยสามเก้ากับสี่สิบเนี่ยไม่เกี่ยวกับเก้า เก้า เก้าอาชีเอ้ยเก้า เก้า เก้ากิจการ
แต่ว่าสามสามคือจะเขาจะระบุมาเลยว่าเก้ากิจการ อืม

ตัวน้ำหอมหรืออะไรก็นางมีหมดเลย
ถือว่าเป็นนักร้องระดับโลกเลยก็ว่าได้
ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่เกือบเกือบหกหมื่นล้านบาทอะ
ซึ่งทรัพย์สินของเธอทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับงานเพลงอย่างเดียวนะ
ซึ่งเป็นแบรนด์ของเครื่องสำอางของเขาที่ได้รับผลตอบรับอย่างล้นหลาม
เขาบอกว่าตัวนักร้องอาชีพนักร้องเขาไม่ได้รวยมากหรอกก็คือรวยอะ
เพราะฉะนั้นจริงแล้วจากนักร้องจริงก็แค่สามร้อยล้านยูเอสดอลลาร์

แต่เครื่องสำอางหนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่พันล้านดอลลาร์สหรัฐคิดดูเอาเอง

มันขายทั่วโลกใช่ไหมเมืองไทยมีขายป่ะ
บัตรก็มีคนเอาเข้ามานะแต่ไม่แน่ใจว่าของเมืองไทยมายังไงบ้าง
แต่แบบโอ้โหเขาขายดีมากอะพี่
เรียกว่าใครก็ใช้อะไรอย่างนี้นะคะ
หนุ่มนักธุรกิจก็จะได้เห็นหน้าลูกสาวคนแรกแล้วค่ะ
หลังจากที่อุ้มท้องมาเจ็ดเดือนแล้วกำลังจะเข้าสู่เดือนที่แปดค่ะ
ล่าสุดคุณหยาดทิพย์ก็มีการเผยภาพอันตราซาวน์ลูกสาวให้เห็นด้วยนะคะ

เรียกว่าหนูน้อยในท้องนั้นฉายแววหน้าตาดี
เพราะว่าเห็นดั้งเนี่ยโด่งมาแต่ไกลเลยเห็นไหมคะ
ในภาพนั้นยังส่งยิ้มหวานให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ซึ่งยายก็เรียกชื่อลูกว่าน้องเมย่านั่นเองค่ะ
เหอะไม่เหอะไม่รู้นะคะแต่ตอนนี้คุณแม่อยากของเรา
เปิดไอจีให้ลูกสาวเรียบร้อยแล้ว
แฟนก็สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะคะ
รับรองว่าต้องอัพรูปรัวให้ดูเลยล่ะค่ะ
แก๊งนี้แบบเป็นแก๊งเดียวกันเนอะมีใครบ้างนะหยาด
เกลแฟนของแมน พลอยแฟนกัน พลอยแฟนกัน
แล้วก็มีลูกใกล้กันหมดเลยอะใช่ลูกเป็นเพื่อนกันได้หมดเลยเนาะ

แท็กบอกว่าข่าวใส่ไข่ปฐุมธานีวัคซีนซิโนฟาร์มมาตอนไหนครับ
พี่ช่วยถามนายกประทุมให้หน่อยครับพี่
อ้าวหนุ่ม แล้วหนุ่มรู้จักกับนายกประท้วง

นายกประชุมคนที่เขาเลือกตั้งไปเรารู้จัก

ไม่ใช่นายกอบจใช่ป่ะ

ผู้ว่าเพิ่งเปลี่ยนถูกต้องไหมล่ะผู้ว่าเพิ่งเปลี่ยน

อ๋อเหรอ เนี่ยก็ถามนายกนายก ปทุม ว่า ซิโนฟาร์มมาเมื่อไหร่อ๋อแสดงว่า เอ่อ เออเป็นนายกปทุมก็เพิ่งชนะ นี่คน ปทุมนะนั่งอยู่เนี่ยผู้ว่าเพิ่งแย่เพิ่งเพิ่ง ผู้ว่า หมูป่า ใช่ไหมล่ะมาอยู่ ปทุมอันนั้นน่ะเพิ่งมายัง ไม่ยังไม่มาผู้ว่าเพิ่งเพิ่งมีการกระทรวงมหาดไทย อ่าจะ มาอ่าโอเค นายก ก็จะ เป็นเป็นเป็นพี่แจ๊ด
เป็นบิ๊กแจ๊สเป็นคนตอนนี้ที่ได้ชนะการเลือกตั้งนายก
นายกสมาคมอะไรนายกอบจองค์การบริหารส่วน
แล้วก็เนี่ยมีส่งอันนี้มาด้วยนะ
ฟันฟราว โอ้ย

หยิบมาทำกันของคุณก็เหมือนกันนะ

เดี๋ยวพักก่อนช่วงหน้าน้าเอ๋เมียนคร

เคยเห็นฟ่านปิงปิงเมืองไทยยังฟ่านปิงปิงเมืองไทยใคร

เร็วนี้เราไปดูฟ่านปิงปิงเมืองไทย

นางบอกนางเหมือนฟ่านปิงปิงนะ

นางก็บอกหน้าห้อยของนางหายไปหมดแล้ว

เดี๋ยวนะฉันร้อง ไม่เดี๋ยวอันนี้คือจริงๆเหรออันนี้จริงๆเหรอ

เหมือนกันไม่ได้อ๋อเดี๋ยวก่อนดาวบอกตอนนี้

เข้ามากดไลค์และชมความสวยของเจ้าตัวกันเลย
อุ้ยเขาว่าอย่างนั้น เหรอ แม่ สวย

วันนี้สวัสดีครับ